สำหรับเหตุการณ์อุกอาจที่เพิ่งเกิดขึ้น
คือหลายคนอาจจะเห็นคลิปข่าวที่ออกมาแล้ว

ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วนะคะ

ค่ะ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ

ทางตำรวจนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับ

เข้ามาปิดกั้นบริเวณชั้นสี่
ซึ่งเป็นร้านคลินิกเสริมความงามนะครับ

ก็ยังคงเปิดให้เปิดทำการปกติครับ

ซึ่งล่าสุดนะครับตอนนี้ทางทีมข่าว

ก็ยังยังไม่มีความชัดเจนนะครับ
แต่ก็ได้สอบถามทางรอปภของห้างนะครับ
ก็บอกว่าได้เห็นคนร้ายนะครับ

แล้วก็กระหน่ำยิงฝ่ายหญิงไปสักสี่ห้านัด

จากการสอบถามตำรวจเบื้องต้นนะครับ

ซึ่งมีการหย่าล้างกันเมื่อ

เกิดความหึงหวงหรือว่าการคุยกัน

ก็เลยตามมาเพื่อที่จะก่อเหตุยิง

อาการผู้บาดเจ็บตอนนี้

แต่เบื้องต้นได้มีการนำผู้บาดเจ็บ
ส่งโรงพยาบาลพญาไทต่อไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ครับ

เพราะว่าเป็นเหตุที่ค่อนข้างอุกอาจมากครับ

อันนี้น่าจะทราบ
ชัดเจนแล้วครับ ครับไม่ได้มีคนที่ไป
เดินอยู่ในห้างในขณะนั้นเห็นเหตุการณ์พอจะบอก

เพิ่มเติมบ้างไหมฮะ ผมพยายามสอบ
ถามร้านโทรศัพท์มือถือร้านกา
แฟที่อยู่บริเวณชั้นสามนะครับ
ซึ่งได้ยินเสียงปืนดังขึ้นประมาณ

ตอนแรกเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า
เป็นเหตุยิงกันเพราะว่าชั้น

โรงหนัง ทีนี้เนี่ ยเวลาเวลาก่อเห อ๋อค่ะ

เป็นเสียงเอฟเฟกต์เป็น sound effect
ของโรงหนังก็เลยไม่ได้เอกใจอะไรนะครับ
พอรู้อีกทีก็คือมีลูกค้าของร้าน

ห้างเซ็นจูรี่มากน้อยแค่ไหนคะ
ต้นเท่าที่สังเกตจากสายตานะครับก็

ชั้นที่เกิดเหตุบริเวณชั้นสี่นะครับ

ก็ยังเปิดให้บริการตามปก
กติบริเวณชั้นอื่นนะครับ อืมอืมอะได้ครับ

คุณนฤทธบุญนิ่มนะฮะ โอ้โหอุกอาจมาก ค่ะ
ทีเดียว อุกอาจจริงเพราะว่าจากคลิป

หนุ่มเข้าไปยิงรัวสี่นัดเลยอะครับ

ครึ่งแต่ว่าตำรวจน่าจะตามจับ

รู้ความเชื่อมโยงรู้มูลเหตุแล้ว

ของของที่เขาทำงานอยู่ด้วยนะเดี๋ยวคง

ผู้ก่อเหตุเป็นใครนะครับ